คนร้ายบุกไปยิงถล่มรถของนายกอบต.
บางสมบูรณ์ส่งผลให้รองนายกกับคนขับเสียชีวิต
คลิปภาพเหตุการณ์ซึ่งสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ

ล่าสุดจับได้แล้วอีกหนึ่งฉายากุมารดำหรือว่าออด
เมื่อวานนี้อ่อนหรือว่าภูริวัฒนิ่มเรือง

มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เรื่องนี้จริงหรือเปล่า

ผมที่ผมมาเนี่ยผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
นี่จังหวะที่ลงจากรถเนี่ยคือตั้งใจมามอบตัว
ใช่ครับนะฮะก็มีญาติแล้วก็นักข่าวไปรอนะครับ

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกปัญญาเรือนดีภูมิกับสพดงละคร
ออกมายืนยันออดเดินทางมาพบตำรวจ
ไม่ใช่อาออดเนี่ยเดินทางมาพบตำรวจไม่ใช่การมอบตัว

ใช่ออกแล้วเพราะหมายจับมันออกไปแล้วก่อนหน้านี้

ถ้าคุณจะมอบตัวคุณต้องมอบตัวก่อนหน้านี้

ซึ่งมีผลต่อการพิจารณาคดี
ถูกต้องทันทีที่ออกมาถึงก็นำตัวเข้าห้องสอบสวนทันที
แล้วก็มีการแสดงหมายจับต่อหน้าออดทันที

ลายนิ้วมือไปเทียบเคียงกัน
กับเรื่องของลายนิ้วมือที่พบจากหลักฐานต่าง
รวมทั้งคราบเขม่าวดินปืนด้วย

สอบปากคำออดนานกว่าสี่ชั่วโมง
ตำรวจคุมตัวในออดออกจากห้องสืบสวน

ระหว่างการคุมตัวออดก็พูดสั้นอีกครั้งว่า

ผมมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนจะเกี่ยวข้องหรือไม่นั้น

ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้เคยมีความขัดแย้งกับทีมของนายกอบตเลย
นะส่วนตัวผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่น

ไปฟังเสียงในออดในช่วงนี้ครับ
ยังยืนยันคำเดิมว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ครับ
และอีกสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องไหมพี่
ที่ผ่านมาเราเคย มีความขัดแย้งอะไรกัน

ไม่ครับ ก็คือยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับพี่ประสงค์โชคเลยเนาะครับ ผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ
ทุกข้อกล่าวหาทุกคำถามที่นักข่าวยิงคำถามไป
แต่เป็นสิ่งที่ในออดสามารถพูดได้ในชั้นนี้
แต่ว่าก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลต่อไปนะครับ

พร้อมครอบครัวเองก็มาทนายความเหมือนกันมาเยี่ยมมาพูดคุยกัน
เจ้าตัวบอกว่าในรูปคดีขอให้กันในชั้นศาลเท่านั้น
ส่วนการประกันตัวก็จะประกันตัวซึ่งลูกสาวเองก็เตรียมแล้ว
เตรียมเงินสดมาด้วยนี่มามาเตรียมประกันตัวพ่อ
หลังจากสอบสวนเสร็จทนายความยื่นขอประกันตัวเพราะเขาบอกว่าผู้ต้องหามามอบตัว
แต่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเพราะย้ำว่ามันมีการออกหมายจับมาก่อนหน้านี้แล้ว
ถึงแม้ออกจะเดินทางมาเองแต่ว่านี่ถือว่าเป็นการจับกลุ่มตามหมายจับ
ไม่ใช่การมามอบตัวนั่นเองนะครับ
ส่วนบิ๊กล่ะกุมารขาวล่ะรัฐพลตันสุวรรณรัฐซึ่งถูกหมายจับเหมือนกันเนี่ย
คนนี้ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมา
สอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทางการข่าวนะฮะบอกว่านายรัฐพลหรือว่านายบิ๊กฉายากุมารขาวเนี่ย
เป็นมือยิง นะครับส่วนทางการข่าวเหมือนกัน มือยิง
บอกว่านายออดที่ถูกจับกลุ่มได้หรือว่ากุมารดำนะครับ
นายภูริวัฒนิ่มเรืองเป็นคนขับรถก่อเหตุ
ส่วนคนที่ถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้คือนายวัดเนี่ย
เป็นคนจัดเตรียมวัตถุพยานทั้งหมดนะครับ
ดังนั้นเรื่องของวัตถุพยานนี้สำคัญมาก
ถ้านายออดเป็นคนขับรถ
รถคันที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเหตุการณ์เนี่ย
หลังจากที่ก่อเหตุยิงใส่รถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์แล้ว

นี่จังหวะนี้ไป กระแทกกันรถคันนี้
เป็นสีบรอนเงินนะฮะ
ชุดสืบสวนอาจยกรรมทางเทคโนโลยี
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสอง

ทะเบียนคอขออภัย
สบศมมหนึ่งแปดเก้าแปด กรุงเทพมหานคร

ซึ่งเชื่อว่าเป็นรถยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุครับ
ถูกจอดทิ้งไว้อยู่ในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในตำบลตะเคียนเตี้ย

และร่องรอยของรถเนี่ย

มีร่องรอยการถูกเฉียวชน

ถ้าไปเทียบกับคลิปตอนที่ก่อเหตุยิง

แล้วรถตู้ของนายกอบตเนี่ย
ตอนที่คนขับถูกยิงแล้วเขาเสียหลัก
แล้วก็มาชนข้างซ้ายของรถเก่งคันนี้
ครับ ใช่ไหม นี่เดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกทีนะ ใช่ค่ะ
ริ้วรอยการเฉียวชน

ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ
แล้วก็เลขตัวถังรถของรถมิซูบิชิสีบรอนเงินคันนี้
มีร่องรอยการถูกทำลายด้วยนะครับ
ทีนี้ครับในส่วนของเจ้าหน้าที่
ที่ทำการตรวจสอบรถเก๋งมิซูบิชิมีราดคันนี้นะครับ
โดยเฉพาะทางด้านของพิสูจน์หลักฐาน
เผยเห็นว่ามีการตรวจหาเขม่าวดินปืน
และตรวจหารายนิ้วมือรอบรถนะ
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่นาน
โดยทีมจะแบ่งการส่งหลักฐานในวันนี้
โดยเฉพาะรถคันนี้นะเข้าห้องแล็บพิสูจน์หลักฐานสองที่ชนบุรี
แล้วก็ห้องแล็บหาเขม่าวดินปืนที่กรุงเทพ
เรื่องต้นอย่างที่บอกไปพบร่องรอยเฉียวชนที่ประตูด้านซ้าย
เลขตัวถังรถมีร่องรอยการถูกทำลาย
โดยใช้ความร้อนตัดตัดช่วงของเลขตัวถังหายไป

จะต้องให้เวลาในการสรุปผลทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานออกมาบอกว่าสำหรับรถคันนี้นะฮะ
มีรายงานว่าถูกนำมาขายทิ้งไว้ที่อู่ดังกล่าว

พบเขม่าวดินปืนคลุ้งกระจายติดไปทั่ว

ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องนำตัวเจ้าของอู่มาสอบสวนหาข้อเท็จจริง

นอกจากนี้ยังมุ่งเห็นขออภัย

กับรถตู้สีดำของนายกอบตที่ถูกยิง
เพื่อเป็นหลักฐานในการเชื่อมโยงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

คุณผู้ชมฮะนอกจากรถเก๋งมิซูบิชิมิราสีบรอนเงินนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่ยังยึดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟ
สีแดงดำทะเบียนสองกไก่คควาย

ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยว่ามันเกี่ยวข้องกับคดี
ยิงรถนายกอบตบางสมบูรณ์หรือไม่นะครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นรถที่นายออดเนี่ยนะฮะหรือว่ากุมารดำเนี่ย
ใช้ขับหลบหนีมาจอดทิ้งไว้บริเวณหลังวัดพลอยกระจ่างศรี
ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้าด้วย
นี่คือวัตถุพยานที่สำคัญนะครับ
ส่วนกรณีของผู้ต้องหาที่ถูกจับคนแรกเลย
ก็คือนายธวัชชัยศรีชาญหรือว่านายวัด
ถูกจับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
เมื่อวานนี้ญาติญาติเดินทางเข้าเยี่ยมตั้งแต่เช้านะ
บริเวณหน้าห้องขังสพดงละครเจ้าตัวบ่นกับญาติ

เครียดอยากฆ่าตัวตาย
ส่วนญาติที่มาเยี่ยมก็ช่วยกันพยายามปลอบใจนายวัดนะครับ
ช่วงค่ำพนักงานสอบสวนคุมตัวนายวัด
ไปฝากขังเรือนจำจังหวัดนครนายกครับ

คนที่ถูกชี้เป้า

นี่คือนายประสบโชคนิ่มเรือง
อดีตนายกอบตบางสมบูรณ์

แล้วก็เป็นพี่ของกุมารดำก็คือนายออดนะฮะ

ภายในที่ทำการพักพลังท้องถิ่นไทย
ถามว่าเอาพี่ทำไมต้องมาที่พักพลังท้องถิ่นไทย

พึ่งบารมีคุณชัดเตาปูนหรือเปล่า

เขาบอกว่าไม่ผมต้องมาประชุมที่นี่อยู่แล้ว
ผมเป็นรองหัวหน้าพัก

เขาไม่ได้เป็นคนบงการในคดีนี้

ยืนยันว่าไม่ต้องการแอบอ้างหรืออาศัยบารมีของพี่ชัด
หรือว่านายชัชวัลคงอุดมหัวหน้าพักนะครับ
แต่ที่มาประชุมกันตรงนี้เพราะเป็นผู้บริหารพัก
นายประสบโชคเนี่ยโอ้โหพูดด้วยความมั่นใจนะ
เขายอมรับว่าเขาก็หวาดกลัวกับการใช้ชีวิต

มีเหมือนผู้ชายขับรถมาด้อมมองหน้าบ้านเขาเป็นประจำ
หากตำรวจจะจับกลุ่มนะผมไม่ได้หลบหนีนะ

ยืนยันว่าภายในพื้นที่อบตบางสมบูรณ์
ผมไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล และก็มันไม่มีมาเฟียด้วยนะครับ
ส่วนนายบิ๊กและนายออดผมยอมรับ
รู้จักในฐานะญาติเจ้านายลูกน้อง
และส่วนตัวผมก็ไม่เชื่อว่าน้องชายของผม
คือนายออดหรือกุมารดำจะเป็นผู้ก่อเหตุ
จึงเตรียมยื่นหลักฐานประกันตัว
และหากเจอหน้าจะถามเขาเองเลย

แต่ถ้าถามผมนะผมปฏิเสธเลย
ผมไม่ได้ก่อเหตุแน่นอนผมไม่ได้เป็นคนจ้างวานเลยแน่นอน
ส่วนจะมีใครไปแก้แค้นแทนใครหรือไม่
ผมก็ไม่รู้จะไปรับรู้ได้ยังไง

นายกอบตบางสมบูรณ์คนปัจจุบันดรยานกรเนี่ย
จริงเขามีศัตรูคู่อริอื่นหรือเปล่า

อนะฮะฟังเสียงนายประสบโชคนะฮะ

ถามว่าลูกเราหลายคนเรายังไม่รู้เลย
ลูกเราไปทำอะไรบ้างเขาไม่ได้บอกเรา
แต่ผมก็ยังเชื่อว่าน้องผมบริสุทธิ์
ถ้าทำ ไม่เคยมาปรึกษากันเรื่องนี้เลย
ผมไม่รู้เลยเพราะเขาไปเลี้ยงปลาอยู่บ่อบ่อปลา

นานก็จะมาดูแม่ทีแล้วก็กลับไปนอน
มันก็ไม่ไกลกัน แต่ไม่ค่อยได้คุยกัน
การเมืองตอนหาเสียงเขาก็ไม่ได้ลงมาช่วยอะไร

เหตุผลทำไมน้องถึงได้มีถูกออกหมายจับ

ว่าตำรวจมีหลักฐานอะไรไปออกหมายจับน้องผม
นี่ก็สิ่งสิ่งที่ผมก็ลองต้องมาปรึกษาปรึกษาทนาย
ปรึกษาผู้ที่มีความรู้ว่าจะให้ทำยังไงต่อไป
งงเหมือนกันทำไมมีการออกหมายจับน้องผม
ก็คือนายออดหรือกุมารดำเราก็เลยถามต่อว่า
พี่แล้วเรื่องเรียกกุมารดำกุมารขาว

ฉายาเหล่านี้มันมาจากไหนใครเป็นคนตั้ง
ยืนยันว่าผมไม่ใช่พ่อกุมารดำกุมารขาวด้วยซ้ำ
เพราะเป็นพี่น้องกันจะมาเรียกพ่อได้ยังไง
ครับเออนะฮะนายประสบโชคยังบอกอีกนะครับ
ว่าสังคมอย่าเพิ่งพุ่งเป้าไปที่ประเด็นการเมืองท้องถิ่น

รับว่าเรื่องแพร่มีการนำไปผูกไว้ที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจริง
แต่ไม่ได้นำมาเปิดเป็นร้านหมูกระทะ
ก็จะมีแค่เพียงสมาชิกอบตหรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน
นำอาหารไปจัดเลี้ยงเพียงบางครั้งเท่านั้นเอง
เรื่องแพร่ไม่น่าจะเป็นปมเหตุของความขัดแย้งรุนแรงอย่างแน่นอน
ผมอยากให้สื่อหรือตำรวจไปย้อนดูคดีใช้อาวุธสงครามสังหารห้าศพ
ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเมื่อปี ห้าห้า
และตรวจสอบประวัติของฝั่งตรงข้าม
ว่ามีศัตรูหรือความขัดแย้งกับบุคคลใดบ้าง
อันนี้ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาให้ทางตำรวจทำหน้าที่หน่อย
ว่ามันจะโยงกับใครนะฮะส่วนการสังหารครั้งนี้เนี่ย
ใครจะได้ประโยชน์ผมเองก็ตอบไม่ได้
ขึ้นอยู่กับตำรวจสิ และผมไม่ได้หนีไปไหน
ไอ้ที่ปิดโทรศัพท์เนี่ยไอ้ที่ผมไม่รับ
เพราะมันคนมันโทรมาเยอะแยะไปหมดเลย
รับจนไม่ไหวไม่ไหวแล้วจนผมปิดไปเลยไม่รับดีกว่า

เพราะนักข่าวของเราโทรหาคุณประสบโชคทุกวัน
โทรไม่ติดเลย เพราะต้องการข้อมูลนะคะ
แต่สิ่งที่คุณประสบโชคบอกเนี่ยบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับแพร่เนี่ย

ในวัดที่ให้การรับสารภาพมาใช่ไหม